พาไปดูนะครับตลอดข่าวขำเรื่องแรก
เดี๋ยวจะพุ่งมุ่งหน้าไปเลยที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

เขาบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้มีแต่นักเรียนไม่มีครู

นั่นสิใครจะสอนล่ะเอาไปดูกันหน่อยครับ

แต่เฮ้ยปลายตาเนี่ยดูรอบๆไม่อยากจะเห็นมีครูสักคนเลยล่ะครับ
มีแต่นักเรียนรุ่นเล็กกับนักเรียนรุ่นใหญ่
เฮ้ยและใหญ่มากด้วยนะ
ปะโถที่แท้ก็เหล่าคุณครูนั่นเองล่ะครับ
เขาแปลงร่างเป็นเด็กนักเรียน
เนื่องในวันเด็กที่ผ่านมานั่นเองล่ะครับ
เพื่อสร้างความหาและความสุขให้กับนักเรียนของเขานั่นเองล่ะครับ

เหล่าบรรดาคุณครูน่าจะสนุกมากกว่าเด็กอีกนะเนี่ย